ท่านผู้ชมครับเรายังตามเรื่องชีวิตความเป็นอยู่
และความปลอดภัยของคนไทยที่เป็นแรงงานอยู่ที่อิสราเอล

ตอนนี้ก็เริ่มทยอยเดินทางกลับพรุ่งนี้จะมาถึงชุดแรกในสิบห้าคน

ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่ามีแรงงานไทยที่อยู่ที่อิสราเอล

เขาอยู่ในแคมป์คนงานที่นายจ้างยังให้ออกไปทำงานอยู่

คือถ้าอยู่ไกลจากพื้นที่ฉนวนกาซ่าสักร้อยสองร้อยกิโลเมตร

นี่อยู่ห่างจากพื้นที่ฉนวนกาซ่าห้ากิโลเมตร

เมื่อวานนี้คือทางเจ้าของสวนเจ้าของไร่เนี่ย
เขาบอกว่าคนงานเนี่ยคนงานไทยหลายสิบคนเนี่ยนะฮะ

ต้องไปเก็บผลไปทำงานในไร่ในสวน

เสียชีวิตไปสองคนนะครับท่านผู้ชมครับ

นี่เป็นไร่ซูกินี่ในอิสราเอลนะครับ
จุดนี้อยู่ห่างจากพื้นที่สู้รบ
ระหว่างทหารอิสราเอลกับกลุ่มฮามาส
ที่ฉนวนกาซ่าแค่ห้ากิโลเมตรเท่านั้น
ทำให้แรงงานไทยสองคน
โดนระเบิดเข้าไปเนี่ยเสียชีวิตนะครับ
คนหนึ่งก็คือนายศักดิ์สิทธิโคตรมีชื่อเล่นชื่อโด่

เป็นชาวอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
อีกคนนึงเป็นชาวจังหวัดศรีสเกต
ตอนนี้ทราบชื่อชื่อในก๋อม

ท่านผู้ชมได้ดูไปบางส่วนแล้วเกี่ยวกับเหตุการณ์ตรงนี้
แต่ตรงนี้มันมีแง่มุมเพิ่มเติมนะครับ
หลังเกิดเหตุมีญาติที่ทำงานอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละฮะตรงเนี้ย
แคมป์คนงานตรงนี้เขามีคนไทยอยู่สิบกว่าคนนะครับ
ญาติก็โทรมาบอกข่าวกับคุณแม่ซ้ายมือนะฮะ
ว่าลูกชายขวามือก็คือโด่นะครับ
หรือว่าศักดิ์สิทธิโคตรมีเนี่ยถูกระเบิดเสียชีวิต
คุณแม่ชื่อนางบัวแพรแตงอ่อนอายุหกสิบปี
อยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
แม่ร้องไห้จนแบบเป็นลมล้มฟุบไปหลายรอบนะครับ
คือพอตั้งสติได้แม่บอกว่า
ขอเอาแบบ คือเอาล่ะเพื่อนของลูกชายโทรมาบอกอะ
แต่ขอถามให้มันแบบให้มันแน่ใจว่ามันใช่จริงเหรอ
ก็คือถามไปยังแฟนสาวของลูกชายที่ทำงานอยู่ที่เดียวกันที่อิสราเอล

ก็วีดีโอคอลไปหา

เพราะเมื่อวานนี้เนี่ยที่แม่บอกแม่ต้องขอคุยกับนุ้ยหน่อยเนี่ย
เมื่อวานนี้ตามเวลาในไทยช่วงเย็นค่ำเนี่ยนะ
โด่เนี่ยเพิ่งวีดีโอคอลมาคุยกับแม่ คุยกันอยู่นานโด่บอกปลอดภัยดี

ไปครึ่งชั่วโมงเพื่อนลูกชายโทรมาบอกบอกลูกโดนระเบิดเสียชีวิต

นี่เลยวีดีโอคอลไปหานุ้ยที่เป็นแฟนสาวของลูกชายทำงานอยู่แคมป์เดียวกันที่อิสราเอล
นุ้ยบอกใช่เมื่อวานนี้ มีกลุ่มแรงงานประมาณสามสิบคน คนไทยด้วยนะฮะ
รวมอยู่ในนี้นะฮะทำงานอยู่ที่ไร่
เจ้านายเนี่ยนายจ้างเนี่ยให้ไปเก็บซูกินี แต่คุณนุ้ยเนี่ยเมื่อวานนี้ไม่สบายป่วยนะฮะ
ก็เลยออกไปไม่ได้นอนอยู่ในแคมป์
มารู้อีกทีก็คือระเบิดลงมากลางไร่พอดีนะฮะ
แล้วก็โดนแรงงานไทยเสียชีวิตไปสองคนหนึ่งในนั้นก็คือแฟนหนุ่มของเธอ
ก็คือคุณโด่ศักดิ์สิทธิโคตรมีเธอบอกตัวเธอเองก็ยังทำใจยอมรับไม่ได้
ถึงขั้นที่ไม่กล้าจะดูแม้แต่รูปถ่ายหรือว่าคลิปในที่เกิดเหตุที่เพื่อนเนี่ยเขาถ่ายกันเอาไว้
ระเบิดลงหมู่บ้านนี่คุยกับแม่อยู่ คุยโทรศัพท์กับแม่อยู่
วางโทรศัพท์จากแม่เพราะว่าครึ่งชั่วโมงน่ะ
ทางคุณโทรมาว่าถึกระเบิด

คุณแม่ของคุณโด่นะครับ

เคยแต่งงานอยู่กินกับหญิงสาวในหมู่บ้าน
เดียวกันที่บ้านดุงอุดรธานี

จากนั้นก็อย่าร้างเลิกรากันไป

ไปทำงานที่อิสราเอลได้เจ็ดปีแล้ว

ก็ทำงานอยู่ที่อิสราเอลด้วยกัน

นวนกาซ่าแค่ห้ากิโลเมตร คุยกันอยู่พักหนึ่ง ผ่านไปแค่ครึ่งชั่วโมง ญาติที่ทำงานอยู่ด้วยกันเนี่ยนะที่อิสราเอลเนี่ยโทรมาแจ้งบอกโด้ตายแล้ว แล้วมีคนงานอีกคนหนึ่งที่เสียชีวิตพร้อมกันด้วยบาง
ส่วนพี่สาวของคุณโด่นะครับ
พอรู้ข่าวว่าน้องชายเสียชีวิต

ไปทำงานหนักที่อิสราเอลเพื่อหาเงินส่งมาให้แม่

ตอนนี้อยากวิงวอนให้รัฐบาลช่วยนำศพน้องชายกลับประเทศไทยด้วย

ก็อย่างที่บอกนะฮะว่ากลุ่มแรงงานในแคมป์เดียวกับคุณโด่เนี่ยนะฮะที่เสียชีวิตเนี่ย
คือนายจ้างเนี่ยเขายังให้ออกไปทำงานในสวนในไร่นะฮะ ค่ะ

ก็ยังมีกลุ่มนะฮะที่ถูกนายจ้างเนี่ย บังคับให้ออกมาทำงานที่ สวนเหมือนกันเหตุการณ์บ่ ปกติมันสั่ง ลูกน้อง

ได้เห็นคลิปนี้มาจากกลุ่มไลน์ของเพื่อนแรงงานไทยในอิสราเอลเขาส่งต่อต่อมาให้ดูกัน
และได้มีโอกาสพูดคุยกับเพื่อนแรงงานที่อยู่ในแคมป์ที่เป็นพื้นที่เสี่ยงภัย
เขาก็บอกว่าตอนนี้ยังคงมีนายจ้างบังคับให้ออกไปทำงานเหมือนเดิม
แม้จะมีการสู้รบมีเสียงระเบิดมีเสียงยิงกันอยู่ตลอด
คือคุณบอลบอกว่าบางจุดเป็นพื้นที่ เสี่ยง ภัย นายจ้าง ก็ บังคับให้ทำงานของ นายจ้างอื่นเขาสั่งลูกน้อง นอนเบิดครับ
แต่ว่าตัวคุณบอลเองตอนนี้ หนีอพยพมาจากจุดเสี่ยงภัยแล้ว
เขาบอกเขายอมเสียเงินซื้อตัวเครื่องบินเองเพื่อจะเดินทางกลับไทย
นี่คุณบอลบอกตอนนี้ส่วนตัวเขาได้ตัวแล้วนะ
จะกลับเที่ยวบินเดียวกับ แรงงานไทยสิบห้าคนที่จะมาถึงไทยพรุ่งนี้นั่นแหละ
เสื้อน้ำเงินคือคุณบอลนะฮะแรงงานไทยสิบห้าคนนั้นทางการเนี่ยช่วยเหลือ ในการเดินทางกลับ ใช่ค่ะ

ท่านผู้ชมลองดูนะฮะ
โหคือ
ตายอะค่ะเพราะมันมีทั้งเสียงระเบิดมีทั้งเสียงปืน
แล้วคือไม่รู้มาจากทิศทางไหนยังไงเลยอะ

อืมคือที่หลบภัยที่หลบระเบิดหลบ
กระสุนก็คือใต้ต้นไม้ มันหลบไม่ได้หรอกค่ะ
เขาบอก นี่บางคนก็วิ่งหาที่กำบังกันนั่น อันนี้

คนเริ่มวิ่งแล้วนะคะ เสียงไซเรนมันดังมากนะ
ดังตลอดต่อเนื่องด้วย สลับกับเสียงปืนเสียงระเบิด
คือเขาบอกว่านายจ้างบอกว่ามันต้อง
เก็บอะผลไม้มันต้องเก็บ เหมือนกับที่ว่า
คุณโด่ในไร่ซูกินี่ที่ต้องออกไปเก็บ
เขาบอกถ้าใครไม่ออกไปเก็บเขาก็จะไม่ให้เงิน
แล้วเขาก็ยังไม่มีใคร

ปลอดภัยเขาอยู่ตรงนี้เขาก็เหมือนกับว่าไม่รู้
จะทำยังไงค่ะโอ้โห
จินตนานะฮะเป็นชาวบ้านที่อำเภอเสริมงามจังหวัดลำ
ปาง บอกว่านี่คือคลิปของสามีของเธอชื่ออาทิตย์
อายุสามสิบสามปี ไปทำงานอยู่ที่อิสรา
เอวนี่ฮะเสื้อขาวนี่นะ ภรรยาคุณอาทิตย์
เจ้าของคลิปเมื่อสักครู่นี้ภรรยาบอกสามีไป
ทำงานเนี่ยฮะด่านการเกษตรเนี่ย
แล้วก็ในฟาร์มเลี้ยงไก่ด้วยของนายจ้าง ไปอยู่ ค่ะ
อิสราเอลนี่สี่ปีกว่าแล้ว เหลืออีกปีนึง
จะครบสัญญาจ้างนี่สามีนะฮะคุณอาทิตย์
นะครับส่งคลิปนี้มาให้เมียดูนะครับเธอบอกเห็นแล้ว
ห่วงความปลอดภัยของสามีมาก ในแคมป์คนงานของสามี
มีแรงงานไทยยี่สิบกว่าคนนะครับอยู่ที่เมืองดีซา
ลอนของอิสราเอลอยู่เขตตอนกลางฝั่งด้านล่างของอิสรา
เอล ห่างจากฉนวนกาซ่า สี่สิบ กิโลเมตร ระเบิดน้องมิ้น มีสี่
กิโลเมตรนะ แต่คุณโด่ที่เสียชีวิตกับเพื่อนคนงานอีก
คนหนึ่งเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านดูเนี่ย นั้นห่างห้ากิโล
เมตรค่ะระเบิดลงเต็มเต็มนี่ฮะคือคุณ
จินตนาบอกว่าสามีบอกว่านายจ้างเนี่ยให้ออก
ไปทำงานทุกวันแล้วเจอกับเหตุการณ์ยิงโจมตีกระสุน
ระเบิดจรวดเนี่ยแบบนี้ทุกวันบางทีตกมาที่สวน
ผลไม้ตกมาที่ฟาร์มเลี้ยงไก่ที่สามีทำงานก็มี นี่ฮะ
งงานไทยก็เวลาระเบิดมากระสุน
มาอะไรมาก็ต้องหนีเอาตัวรอดไม่มีหลุมหลบภัย
ด้วย แล้วไม่ใช่ว่าออกจากแคมป์มาแล้วเจอ
วนเลยนะค่ะต้องขี่จักรยานไป
กลับวันละหนึ่งกิโลนะ จากแคมป์ที่
พักคนงานเพื่อไปที่สวนที่ไร่นายจ้าง
พวกมันกลับมาเมื่อเวลาที่สุดพวกมันกลับมาเมื่อเวลาที่สุด
การจากอิสราเอลผ่านวีดีโอคอร์ให้เราฟัง
นะครับบอกว่าตอนนี้ตัวเขากับเพื่อนขวัญเสีย
ยมาก และต้องเสี่ยงชีวิตออกไปทำงานทุกวัน
ลัวความไม่ปลอดภัยในชีวิตอย่างแน่นอนนะฮะมันเสี่ยง
อันตรายเหลือเกินแต่ยังไม่มีหน่วยงานไหน
เข้ามาช่วยเหลือ แล้วตอนนี้ในแคมป์อาหารก็ใกล้จะ
หมดแล้วเพราะว่ารถขายอาหารเนี่ยหยุดวิ่ง ก่อนหน้านี้ไม่ได้ซื้อ
กักตุนเอาไว้ด้วย ทุกคนอยากกลับประเทศ
ไทยมากอยากวิงวอนให้ทางการไทยเนี่ยมาช่วยพา
ออกจากแคมป์ไปเหลือเกิน ห่างห่างจากสงวนกาซาไก่ก่อนนะ ดังเสียงระเบิดดังทั้งคืนนะครับ ดังทั้งคืนเลย ระเบิดนี่จรวดนะครับจรวดก็ ตอนนี้ยังดังอยู่ครับ อืมครับ

บินรบบินอยู่ข้างบนอยู่ตลอดเลยครับผม ครับตอนเช้านี่ เครื่องบินรบ
ไปทำงานอยู่ครับผม โอ้ครับ มันลูกจ้างไม่ให้หยุดครับผมเพราะว่า

คือโดนนายจ้างด่าเลยครับไม่ไปทำงานครับ ครับ อยากกลับแล้วครับ
เพราะว่ามันมันรุนแรงกว่าทุกปีไม่เคยเจออย่างนี้เลยครับ
คุณอาทิตย์เนี่ยนะฮะที่จังหวัดลำปางเนี่ยไปทำงานอยู่ที่
ซึ่งก็ต้องพยายามติดต่ออยู่ตลอดไม่ให้หายไปนะ
ยังคงมีแรงงานอีกหลายคนนะคะที่ยังคงตกค้างอยู่แล้วก็ยังคงต้องทำงานอยู่เหมือนกันนะคะ
หนึ่งในนั้นนะคะเป็นแรงงานชาวกาลสินนะคะ

แล้วเขาก็อัดคลิปแบบเมื่อกี้เลยค่ะ

วิ่งหนีเข้าหลุมหลบภัยหลังได้ยินเสียงไซเรนค่ะ
เอ้ยพี่น้องเลย สู้ๆครับ แรงงานไทยทุกคน เอาแล้วพี่น้องพูด เอาแล้วพูด
บ้านเร็วเข้าไปโอ้ย

วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบครับ

มันมาแล้วไปรีกัน ของได้เหรอรีบเลย

ตายตายพี่น้องเอ้ย

ตั้งแต่วันที่เก้าถึงสิบเอ็ดตุลาคมนะคะ

ขับรถหาที่หลบภัย

นายจ้างก็ยังคงให้ทำงานอยู่ที่หลบหลบภัย
พี่อุ๋ยหน้าตาเป็นแบบนี้

เขาบอกว่าเขาทำงานอยู่ที่ฟาร์มเลี้ยงวัว

ห่างจากฟาร์มเขาประมาณสิบห้ากิโลเมตร

ว่ามันจะกระเด็นกระดอนมาถึงตรงนี้หรือเปล่า

คืออัดคลิประบายถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น

เขาบอกบางคนก็โทรมาขอความช่วยเหลือด้วยนะคะ
ทีมข่าวก็ได้คุยกับพี่สุดใจนะคะ

เขาบอกว่าเสียงระเบิดเสียงยิงเนี่ย
ยังได้ยินกันอยู่ทั้งวันทั้งคืนเลย

ตอนแรกเนี่ยคิดว่ารถไถเสียด้วยซ้ำ ครับ

หนีเข้าหลุมหลบภัยเร็วแล้วกักตุนอาหารไว้

จนกระทั่งในจ้างมาทุกคนถึงจะกล้าออกมากัน

ที่ลักษณะคล้ายกับตำรวจบ้านนั่นนะคะ
มาดูแลหมู่บ้านแล้วก็ปิดหมู่บ้านไว้
นายสุดใจมาทำงานที่นี่สัญญาห้าปีสามเดือนนะคะ
มีเพื่อนคนไทยทำงานด้วยกันอยู่สามสิบคน

ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงค่ะ
ถามว่าตอนนี้รู้สึกยังไงอะเหรอ

พูดได้คำเดียวเลยว่ากลัว

ก็รู้ข่าวและเรื่องที่สถานทูตให้อบพยพ

เพราะต้องใช้หนี้ทกศประมาณหนึ่งแสนสามหมื่นบาท
ที่แม่เคยกู้ไว้ตอนที่แม่ยังมีชีวิตอยู่

ก็มีความหวังจะได้ที่ดินที่ไปค้ำไว้คืนด้วย
ก็ยังโชคดีอยู่ที่นายจ้างดูแลดี
คอยถือปืนคุมเวลาทำงาน
ถ้าเกิดว่ามีกลุ่มก่อการร้ายเข้ามา

อะค่ะ ที่แปดนะครับที่แปด
นี่จะหนักหนักหนักสุด

นี่กาซา

ทำงานไปก็ดูรถดูอะไรถ้ามัน
มาฝั่งนู้นเราก็จะวิ่งเข้าไปนู่น เข้าไปในหลุมก่อนทำไงได้ มันก็ต้องเอาชีวิตมาแลกกับเงินเขาอะครับ ผมก็เป็นลูกชายคนเล็กพ่อก็แก่ชราแล้ว ก็อยากได้ที่ดินของตัวเองคืนถามว่าอยากกลับไหมอยากกลับพี่แต่
ไปแล้วโดนยึดบ้าน มันมันมันก็ต้องเสี่ยงอยู่ครับ ถ้าเรากลับไปแล้วใครจะหาเงินมาไถ่ที่ ผมว่านี่น่าจะเป็นคำตอบที่ใครหลายคนอยากจะรู้นะฮะว่าทำไมต้องเสี่ยงภัยไปทำงานที่อิสราเอล
ไปเสี่ยงกับระเบิดเสี่ยงกับความเป็นความตาย
คือกลับไปแล้วบ้านถูกยึด กลับไปแล้วไม่มีจะกินจะทำยังไง

คืออยู่ตรงไหนก็ตายแต่ทางนี้มันยังมีโอกาสรอดและได้เงินไปใช้หนี้มากกว่าเขามองกันแบบนั้น
มาแทนครอบครัวมาแทนความเป็นอยู่ของพ่อแม่ลูกเมียต่าง
ท่านผู้ชมครับมีแรงงานไทยในอิสราเอลเมื่อคืนที่ผ่านมาได้โพสต์คลิป
ขณะอยู่ในแคมป์คนงาน อยู่ในแคมป์คนงานนะ แต่เสียงปืนเสียงยิงปะทะกันเนี่ยดังเป็นระยะเลยนะฮะ ค่ะ อืม ล่มดิ ใช่ตรงกลางพร้อมด้วยน่ะ อืมบ่รู้ครับว่าเป็นไฟหยังครับผม ไหลลงกันเนี่ยว่าใช่ล่มไหมซึ่ง นี่ครับ
แล้วไฟมันก็ค่อยหายไปเนี่ยนะฮะแล้วก็มีเสียงปืนยิงประทะกันเป็นระยะนะครับ
แล้วก็จะมีเสียงคล้ายสัญญาณอะไรสักอย่างเนี่ยฮะ จนเจ้าของคลิปก็ วิ่งไปหลบอยู่ในที่หลบภัย
แต่ไม่ต้องห่วงทหารเต็มพื้นที่ตอนนี้ปลอดภัยทุกคนครับ
คนไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอลก็มีจากหลายจังหวัดของไทยนะฮะทั้งภาคเหนือภาคอีสานนะครับ
ส่วนใหญ่อิสลาเอลเขาก็จะมีพวกฟาร์มเกษตรหรือว่าเทคโนโลยีด้านการเกษตร
แม้จะเป็นพื้นที่แห้งแล้งอะนะแต่ว่าเทคโนโลยีเขามีนะฮะเขาจะมี
พื้นที่ด้านการเกษตรเยอะกระจายอยู่หลายพื้นที่ของประเทศของเขา
สุดนะฮะคุณทิวนคร เพ็ญนะฮะ เจ้าของ เฟซ บุ๊กนี่ โพสต์คลิปลงในสตอรี่ส่วนตัว จะ เห็น กลุ่ม แรงงานชาวไทย สามสี่คน ไปรวมกันอยู่ในห้องเล็กๆเขาบอกอยู่ ห่าง จากฉนวน กาซาแค่สอง กิโลเมตรนะฮะ ลำบากให้พี่น้องเอ้ย ฝีมือเขา ลำบากให้พี่น้องเอ้ยฝีมือเขาลำบากให้ พี่น้องเอ้ย ฝีมือเขา ลำบากให้ พี่น้องเอ้ย ฝีมือเขา อ๋อ หลังจาก ก่อน หน้านี้ นายจ้างเนี่ย ปล่อยทิ้ง แล้วติดต่อไปยังเจ้าหน้าที่ทั้งอิสราเอลแล้วก็เจ้าหน้าที่ของไทยแล้ว
แต่ยังไม่ได้รับการติดต่อกลับ ในคลิปเนี่ยได้ยินคนถ่ายคลิปบอกว่าลำบากมากกว่าจะได้เงินเขา
เท่ากับว่านายจ้างเขาก็ ทิ้งไปแล้วใช่ไหม
ส่วน ความ ช่วยเหลือจาก ทั้งทาง อิสราเอลหรือว่าเจ้าหน้าที่ของไทยเนี่ย ลำบาก ให้พี่น้องเอ้ยว่าสิได้เงิน เขา
ยังไม่มีใครมาช่วยออกไป หลายคนเห็นคลิปนี้ก็เอาใจช่วยนะฮะ
พร้อมกับความสงสัยว่าเอ๊ะแล้วแรงงานไทยกลุ่มนี้อยู่ห่างจากฉนวนกาซ่า
พื้นที่สู้รบแค่สองกิโลเมตรจะอยู่จะกินกันยังไง
มีรถมาขายของกินของใช้ ก็พอจะหาซื้อไว้ประทังชีวิต
นี่เห็นไหมแต่ว่ามันก็เต็มไปด้วยซากปรักหักพังต่างนะฮะ
กุ้งแช่แข็งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ก็ซื้อท่ามกลางเสียงปะทะฮะ
ทิวนครเพลบอกมีของกินแล้วรถช็อปเข้ามาแล้ว

ทางนี้ก็มีรถสอบมาลงของให้แล้วครับผม
นี่ครับ

ครับ ลง

ไปเลย
ปาด ลงยังไงพี่ สามร้อย อร่อยกุ้งนะ ใส่ตัวมาก็แบ่งที่หาตัวใส่ตัวมาเพราะมีเลี้ยงกันเนาะ ก็ตุนอาหารนี่ อืม แล้วไม่เบียร์ ฮะ นะครับได้แล้วครับได้อยู่ได้กิน อ่า

ตอนนี้ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองกันไปก่อน
บางร้านนี่คนอิสราเอลนี่ถึงขั้นพูดไทยได้
ก็มีนะฮะในการค้าขายขายของต่าง

เพราะมีคนที่เข้ามาสอบถามกันเยอะ

เอ้า ทำไมไปทำงานพื้นที่เสี่ยงภัยอะไรขนาดนั้นล่ะ

สถานการณ์ตอนนั้นมันคือคนยิงกันนะครับผม
สถานการณ์ตอนนั้นมันคือคนยิงกันนะครับผม

หมู่ผมก็เกิดวิตกที่พึ่งทางใจเดียว
ของแรงงานก็คือต้องเป็นสถานทูตกงสุลแม่นบ่ครับ
ผมก็ต้องโทรไปนั่นอยู่แล้วแม่นบ่
แม่นสิปลอดภัยบ่ปลอดภัยยังไงก็ให้คำตอบหมู่ผมแหน่เออ
ตัวผมก็ได้ว่าเออตรงนั้นปลอดภัย
หมู่ผมบ่ต้องการที่ว่าให้มาเยือนมาเคลื่อนย้าย

แต่ว่าให้อยากให้บอกหมู่ผมสักอย่างนะว่ามันเป็นจั่งใด
เหตุการณ์มันเป็นจั่งใดหมู่ผมออกไปไสบ่ได้

แรงงานไทยในนี่ต้องการความช่วยเหลือ
แต่บ่ช่วยเหลือกลับมาซ้ำเติมอีก

ปวดเมื่อยปานนี้มาเฮ็ดงานอยู่นี่เนาะครับผม
คือถ้าฟังจากคุณทิวเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็

ไปขึ้นเครื่องบินไปทำอะไรยังไง
เขาก็ได้แต่แจ้งข่าวไปแล้วก็รอความช่วยเหลือจาก
จะเป็นทางการไทยหรือว่าอิสราเอลที่เข้ามาช่วยพวกเขาออกไปเท่านั้นเอง
ส่วนคนที่รออยู่ทางนี้ค่ะ

อาจจะหายใจคล่องขึ้นบ้าง

ว่าลูกชายก็คือนายศักดิ์สิทธิ์จำปาสิมเนี่ย

แล้วคือเพื่อนก็เล่าละเอียดอะค่ะ

คุณแม่ถนอมในวัยห้าสิบห้าปีนะคะ

ไม่มีคำพูดอะไรออกมาเลย
นอกจากน้ำตาที่แทบจะไหลเป็นสายเลือดนะคะ
หลังจากรู้ข่าวว่าลูกชายนายศักดิ์สิทธิ์คนนี้อะค่ะ
ถูกยิงเสียชีวิตที่แคมป์

เสียชีวิตพร้อมกับเพื่อนห้าศพ
ทุกคนเหลือแต่โครงกระดูกนะคะ

ทีมข่าวก็ไปที่บ้านของนายศักดิ์สิทธิ์นะคะ
อยู่ที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีค่ะ

ก็มาให้กำลังใจครอบครัวกันเยอะเลย

ลูกชายกับลูกสะพ้ายจะไปขายลูกชิ้นตามตลาดนัด
เพราะว่าต้องรับผิดชอบเลี้ยงดูคนในครอบครัว

ทำงานที่อิสราเอลเนี่ยมันได้เงินเยอะอยู่นะ

ที่ฉนวนกาซ่าค่ะพี่อุ๋ย

แม่ ลูกว่าจะอยู่ต่ออีกสักสามเดือน เดี๋ยวขอเจรจานายจ้าง
ต่อสัญญาเพิ่มอีกสักสามเดือน จะหาเงินมาใช้หนี้ให้แม่สองแสน ครับ
แล้วค่อยกลับมาบ้านเนอะ เดี๋ยวพอกลับมาบ้านอะ อืม
แม่ทำหยอยหมูให้ให้กินหน่อยนะเพราะว่าเป็นของโปรดของเขา
แม่บอกว่าลูกจะวีดีโอคอลมาหา โทรหาเมียโทรหาแม่โทรหาหลานเป็นประจำ
ครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกันคือวันที่สามตุลาคมค่ะจนเช้าวันที่เจ็ดตุลาคมเนี่ย
รู้ค่ะว่าเกิดสงครามแต่ตอนนั้นลูกสะพ้ายยังติดต่อกับลูกชายได้อยู่นะคะ
ถามว่าไฟไหม้อยู่ไหนลูกชายก็ตอบกลับว่าอยู่ในห้องอยู่ไหน
ภรรยาก็ถามว่าในห้องเหรอออกไปหรือเปล่านี่ค่ะ แม่ก็ภาวนาให้ลูกชายปลอดภัยนะคะ
บ่ายวันที่เจ็ดตุลาคมค่ะลูกชายขาดการติดต่อไปเลย
แปดตุลาคมญาติก็ทักแชทไปหาเพื่อนลูกชายที่อิสราเอลนะคะ
ที่ชื่อกรวิทย์ก็ถามว่าเห็นลุงสิทธิ์ไหมครับผมติดต่อไม่ได้เลยเป็นห่วง
ฝั่งนั้นเขาก็ตอบกลับมาบอกว่ายังไม่เห็นครับแต่ก็ทำใจนะ
เขาเจอกระดูกห้าคนยังไม่รู้ว่าของใครบ้าง
อีกฝั่งก็บอกว่าถ้าปฏิหารมีจริงถ้าเขายังมีชีวิตอยู่บอกเขาให้ส่งข่าวผมหน่อยนะ
จากนั้นไม่นานค่ะเพื่อนลูกชายก็ตอบกลับมาว่า
เขาเสียสละ ศักดิ์สิทธิ์จำปาสินนะใช่หรือเปล่า
อีกฝั่งบอกมันเผาเลย เขาก็ยังถามอีกศักดิ์สิทธิ์จำปาสิมนะใช่เหรอ
อีกคนบอกว่าใช่เห็นแต่กระดูกห้าศพในห้อง
แม่บอกว่า ถ้าทางการยังไม่ยืนยันแม่ขอเชื่อปฏิหาร
แม่ขอเชื่อความหวัง ว่าลูกแม่ ไม่ใช่หนึ่งในห้าโครงกระดูกนั้น
เข้าห้องว่าซั่น แล่นเข้าห้องแซดเว้ากับเมียละหมู่น่ะแซดว่าอั่นบ่ออกไปบ่บ่พาดงปืนไปบ่วางสิว่าซั่น แต่ว่าบ่ซั่นเพิ่นบ่ให้เขาบ่ให้ไปไสเขาให้อยู่ในห้องว่าซั่น บอกนะ เราก็เออเออเออ เออ เออ
ญาติญาติได้วีดีโอคอลคุยกันกับนายกรวิทย์แก้วเกิดนะคะ
ชาวโคราชที่เป็นเพื่อนร่วมงานกับนายศักดิ์สิทธิ์นะคะ
เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะ

ก็เล่าบอกว่า หลังจากที่กลุ่มฮามาสบุกเข้ามาในรอบแรกเนี่ย
เขาก็ชวนนายศักดิ์สิทธิ์ที่หลบอยู่ในห้องหมายเลขห้าหลบหนีออกมาจากที่พัก
เพราะดูทรงแล้วไม่น่าจะป้องกันระเบิดได้
แต่นายศักดิ์สิทธิ์บอกว่าอยู่ในพื้นที่น่าจะปลอดภัยอยู่ในที่พักน่าจะปลอดภัยกว่า
แล้วกลุ่มฮามัสมันบุกเข้ามารอบสองค่ะ
คราวนี้คือกราดยิงคนงานหมดเลยแล้วก็โยนระเบิดใส่ที่พักเลยทำให้ไฟไหม้หมด
และหลังจากนั้นในฐานอิสราเอลก็มาไล่ผู้ก่อการร้ายออกไป
พอไฟสงบก็เข้าไปเคลียร์พื้นที่แล้วก็พาเขาไปดูว่าแต่ละห้องมีใครอยู่บ้าง
เขาก็เดินไปดูห้องหมายเลขห้าก็เจอกระดูกห้าคนเป็นคนไทย
ส่วนอีกสิบศพเป็นชาวเนปานนะคะโดนยิงไม่ได้โดนเผา
อีกสี่คนถูกจับไปเป็นตัวประกัน ซึ่งห้องหมายเลขห้าเป็นห้องของนายศักดิ์สิทธิ์เอง
ก็เลยคิดว่านายศักดิ์สิทธิ์น่าจะเสียชีวิตแล้วค่ะ
ที่พังเนี่ยมันเป็นแค่ สังกะสีกั้นแล้วก็มันเป็นเขาเรียกว่าแผ่นอะไรก็ไม่รู้ครับมีโฟมข้างในแล้วก็สังกะสีกั้นมาแค่นั้นมันมันกั้นระเบิดไม่ได้ พี่สิทธิ์เขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเราหลบอยู่ข้างในนี่แหละ
เขาก็เลยไปอยู่ข้างในแต่ผมมาไปหลบอยู่อีกที่หนึ่ง
มาชุดสองกระบะหนึ่งเนี่ยเข้ามาถึงว่า ยิงกาดยิงเผาเลยครับ ยิงเผาจนระเบิดเลย
คิดว่าพี่สิทธิ์เขาคงเข้าไปอยู่ห้องหน้าห้องห้าห้องห้าห้องที่พบโครงกระดูกอะ
พิสิทธิ์เขานอนอยู่ห้องนั้นแล้วมันโดนระเบิดครับห้องนั้นมันโดนระเบิดมันพังไปทั้งแถบเลย ผมเนี่ยเป็น
หลานชายของนายศักดิ์สิทธิ์เขาก็บอกนะคะว่าลุงศักดิ์สิทธิ์เลี้ยงเขามาตั้งแต่เกิด
ส่งเสียให้เขาเรียนหนังสือรักเขาเหมือนเขาเป็นลูก
เขาก็จะเรียกลุงศักดิ์สิทธิ์ว่าพ่อตลอด นะคะ ก็วีดีโอ คอลคุยกันทุกคืนเลยวันที่ พ่อ หนูเสีย
คุยเรื่องไก่ชนเพราะว่าชอบไก่ชนกันทั้งคู่
โดยนายศักดิ์สิทธิ์จะซื้อไก่มาให้เขาเลี้ยงเอาไว้รอ
พอกลับจากอิสราเอลแล้วจะได้เปิดกิจการฟาร์มไก่ชนด้วยกัน
มารู้เหตุการณ์นี้เข้าเนี่ยเขาบอกว่าเขาเสียใจจริงค่ะ
คือคนไทยไปทำงานที่อิสราเอลก็มีจากทั่วทุกพื้นที่ของไทยนั่นแหละนะฮะ
ทั้งอีสานหรือว่าทางภาคเหนือก็เยอะนะครับ
ตัวเลขของจังหวัดต่างเนี่ยตอนนี้ทางกระทรวงแรงงานเขาก็กำลังไล่ตรวจสอบ
เพื่อจะสำรวจว่าแต่ละพื้นที่แต่ละหมู่บ้านเนี่ย
ใครเจอไม่เจอปลอดภัยไม่ปลอดภัยอย่างไร ค่ะ
ตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือชีวิตความเป็นอยู่ความปลอดภัยของคนไทยที่ทำงานอยู่ที่อิสราเอล
ภาคเหนือแทบทุกจังหวัดนะฮะ เชียงรายนี่เยอะสุด ค่ะ เยอะมากเลย
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่คนนะ นี่นะฮะ ค่ะ รองลงมาก็เป็นจังหวัดน่านนะคะแปดร้อยเก้าสิบแปดคน
จากทั้งหมดสามหมื่นคนนะประมาณสามหมื่นคน
นี่อีสาน อีสานก็เยอะโอ้อีสานเยอะมากอุดรนี่ไปเยอะมากเลยนะคะ
หมื่นแปดเกือบหมื่นเก้าอะ อืมอุดรโคราชนครพนม
นี่อย่างขอนแก่นนี่พันหนึ่งร้อยหกสิบกว่า ภาคกลางก็มี ค่ะ กลาง ก็มีโอ้ที่กรุงเทพไปเยอะสุดเลยนะคะเนี่ย
นี่ฮะไปทำงานที่อิสราเอล ถามว่าเดินทางอันนี้คือขึ้นทะเบียนกับทางกรมการจัดหางานอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะฮะกระทรวง แรงงานนะฮะ นี่ภาคตะวันออกก็มีไปนะฮะ อืม ค่ะ โอ้ชลบุรีไปเพียบเลยค่ะ
ก็จะมีทางกระทรวงแรงงานเขาก็จะแจ้งตำแหน่งงานที่ทางแต่ละประเทศโดยเฉพาะตะวันออกกลางต้องการแรงงานใช่ไหม

ตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ถ้าคุณมีฝีมือแรงงานตรงนี้ ก็มาทดสอบกับเขา
พอผ่านการทดสอบได้ไปนี่ภาคใต้ก็มี
ก็จะเป็นขั้นตอนในการคุยระหว่างบริษัทจัดหางานกับนายจ้างทางฝั่งประเทศนั้นว่าจะสัญญากี่ปีได้เงินเดือนเท่าไหร่มีสวัสดิการอะไรยังไงบ้าง
ก็เหมือนที่หลายคนบอก ก็ด้วย วุฒิการศึกษาหรือจะด้วยอาชีพต่างๆที่ทำในไทยถ้าเทียบกับอาชีพที่ทำลักษณะเหมือนกัน
แต่ไปทำงานที่นั่นเนี่ย เงินเดือนมันเยอะกว่า สามปีห้าปีเสี่ยงภัยไป มันน่าจะทำให้ครอบครัวเนี่ยถึงขั้นลืมตาอ้าปากได้
ใช่ไหมฮะบางท่านถามมาอย่างท่านหนึ่งบอกนำเสนอข่าวแบบอื่นบ้างเถอะเคารพกันเพราะอะไรหรืออะไรก็ได้ให้ความรู้คนดูหน่อย
ใช่ค่ะ ว่าอิสราเอลกับฉนวนกาซาปาเลสไตน์เนี่ยเขาเกิดอะไรยังไงขึ้น ตั้งแต่วันเสาร์ที่เกิดเหตุด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ ดูแผนที่นี้แล้วก็แคปหน้าจอไว้ อ่ามันเป็นเรื่องของดินแดนต่างๆพื้นที่ต่างๆตั้งแต่โอ้โหสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองอะ อ่า
ใช่ค่ะเรื่องการยึดครองดินแดนเรื่องความเชื่อทับซ้อนกันในเรื่องของการเมืองก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
จนปาเลสไตน์เนี่ยเขาเขาแยกเป็นสองฝั่งอยู่ทางเขตเวสต์แบงค์กับทางฉนวนกาซ่า
ใช่ค่ะ แต่ทางฝั่งฉนวนกาซ่าที่มีกลุ่มฮามาสเขาเป็นแกนนำเนี่ยเขาไม่ยอมอิสราเอล มันก็มีการสู้รบกันอยู่ตลอด
ใช่ค่ะ แต่เอาละนั่นก็คือการเมืองภายในของเขา
ใช่ค่ะ ระหว่างสองชาติ แต่ของคนคนไทยของเราเนี่ยคือแรงงานที่ไปทำงานอยู่ที่นั่น โดยเฉพาะที่อยู่ใกล้กับฉนวนกาซา อืม ค่ะ
ท่านผู้ชมครับมีครอบครัวหนึ่งอยู่ที่ขอนแก่นนะฮะ ส่วนท่านที่อยากรู้อะไรความเป็นมาพวกนี้เนี่ยความจริงทางไทยรัฐทีวีเราก็เสนออยู่ตลอดทุกช่วงรายการอยู่
ออนไลน์ก็มีค่ะ ใช่ไหมท่านก็ search หาดูอะไรบ้างก็ได้นะฮะแต่ตอนนี้เราต้องการให้รู้ว่าความเดือดร้อนความเป็นอยู่ของคนไทยพี่น้องคนไทยเนี่ยแรงงานไทยเป็นยังไง ครอบครัวนี้เสียชีวิตสองศพนะฮะ ค่ะ
ลูกชายสองคนนะครับ นี่คุณพ่อนะฮะอยู่ที่ขอนแก่นนะท่านผู้ชมครับ ครอบครัวกุสรัม เมื่อวานนี้ได้รับแจ้งข่าวว่าลูกชายสองคนไปทำงานที่อิสราเอลเสียชีวิตทั้งคู่
พี่น้องนะฮะ ก็คือพงเทพอายุยี่สิบหกกับอภิชาติอายุยี่สิบเก้า คนซ้ายนี่อภิชาติพี่ชายนะฮะคนขวามือพงเทพน้องชายยี่สิบเก้าและยี่สิบหกอายุยังน้อยอยู่เลย
ชาวตำบลโนนธาตุอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น คุณพ่อชื่อคุณพ่อรำเพยนะฮะคุณพ่อโอ้โหพอทราบข่าวเนี่ยทั้งคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวร้องไห้กันอย่างหนักนะครับ
วันนี้คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราก็ไปที่บ้านนะฮะ ก็ไปคุยกับ คุณพ่อนะคุณพ่อบอกว่า มีลูกชายอยู่สามคนนะครับคุณพ่ออายุหกสิบสองปีแล้ว วันนี้หลายหน่วยงานก็มาให้กำลังใจมาดูเรื่องของ การประสานงานต่างๆด้วยนะฮะ
คุณพ่อบอกว่ามีลูกชายสามคนนะฮะไปทำงานต่างประเทศทั้งหมดนะ ลูกคนโตไปทำงานอยู่ที่เกาหลีใต้ ส่วนคนกลางกับคนเล็กคืออภิชาติกับพงเทพไปทำงานที่อิสราเอล ค่ะ
สาเหตุที่ลูกชายคนกลางและลูกชายคนเล็กไปทำงานที่อิสราเอลก็เนื่องจากหลังเรียนจบ ทำงานอยู่ที่เมืองไทยนี่แหละ
เงินเดือนมันไม่พอใช้ เงินเดือนมันน้อยอยากสร้างเนื้อสร้างตัวเร็วอยากจะเก็บเงินมาสร้างธุรกิจของตัวเองที่บ้านเกิด
ลูกชายคนเล็กเนี่ยไปทำงานก่อนนะฮะตั้งแต่ปีหกสี่นะฮะแต่คุณพ่อบอกจำเดือนไม่ได้ ไปไม่ถึงปีนะ
ภรรยาของเขาก็ เสียชีวิต ก็กลับมาร่วมงานศพ จากนั้นก็เลยชวนพี่ชายที่เป็นลูกชายคนกลางเนี่ยไปทำงานด้วยกันบอกว่ารายได้เนี่ยมันดีกว่าที่เมืองไทยเยอะมาก
แต่แน่นอนมันก็ต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงและการทำงานที่ค่อนข้างหนัก จากนั้นลูกชายคนกลางก็ไปสมัครนะฮะสมัครแล้วก็ผ่านขั้นตอนต่าง
ก็เดินทางไปทำงานที่อิสราเอลกับน้องชายไปเมื่อตุลาคมหกห้า ส่งเงินมาให้ที่บ้านทุกเดือนนะฮะทั้งพี่ทั้งน้อง
ระหว่างที่ลูกชายสองคนทำงานอยู่ที่อิสราเอลก็จะวิดีโอคอลมาคุยกันเกือบทุกวัน ลูกชายก็จะเล่าให้ฟังตลอดว่ามีเหตุยิงกันจนเป็นเรื่องปกตินะ บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะนายจ้างเวลาที่มีเหตุยิงกันเขาจะพาไปหลบในที่ปลอดภัยตลอด
พ่อก็ทำได้แค่เตือนลูกบอกให้ระวังตัว ครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกับลูกชายคนเล็กคือเมื่อวันศุกร์ที่หกตุลาคมก่อนจะเกิดเหตุเสาร์ที่เจ็ดตุลาคม ลูกชายเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะซื้อคอมพิวเตอร์ให้กับหลานชายนะ ก็คือลูกของพี่ชายคนโต อยากให้หลานมีคอมพิวเตอร์เอาไว้เรียนเอาไว้ใชค่ะ อืม้ พ่อก็บอกว่าเอาไม่เป็นไร
ติดยานะฮะเล่นยา

อยากได้อยากดีอยากมีเงิน
คือเหมือนกับเขาคือความภาคภูมิใจของเรา

งานเขาทำแบบสบายนะ
เขาก็ว่างเขามานั่งออฟฟิศเขาก็
โทรมาโทรมาหาหลานตัวเล็ก

แล้วทุกๆดิบหลาน ก็ห่วงพ่อช่วงมาก็ทำให้หมดอะ
ทำห้องกระจกห้องแอร์ให้พ่อซื้อของกินของใช้เอาไว้
พออยู่สองคนกับหลานสองคน อ่า
คือที่ ลูกชายคนกลาง ไปตามน้องชายคนเล็กตอนนั้นน้องชายคนเล็กกลับมาก่อนเนี่ยคือคุณแม่เสียชีวิตนะ
ตอนนี้ก็เลยคุณพ่อบอกว่าตอนนี้เหลือกันแค่สามคนในครอบครัวนะ

ลูกชายสองคนไปทำงานอิสราเอลเสียชีวิต
เท่ากับเหลือพ่อเหลือลูกชายคนโตที่ทำงานอยู่ที่เกาหลีใต้
แล้วก็หลานชายที่เป็นลูกชายของลูกชายคนโต
ตอนนี้ก็บอกกับลูกชายคนโตไปแล้วบอกกลับบ้านเถอะลูก
แม้ว่าที่เกาหลีใต้จะไม่ได้มีความเสี่ยงภัยอะไรเหมือนกับอิสราเอล
แต่ขอให้กลับบ้านเถอะตอนนี้ทางบ้านไม่เหลือใครแล้ว
ตอนนี้ที่รอก็คือรอให้ทางการไทยช่วยนำศพลูกชายสองคนอิสราเอลเนี่ย

ก็ยังมีครอบครัวนาจันทร์ด้วยที่รับรู้ข่าวร้ายพร้อมกันเลยนะคะ
เพราะว่าลูกชายบ้านนี้ก็ทำงานแคมป์เดียวกับบ้านกุศรำเนี่ยแหละค่ะ

ที่ตำบลโนนธาตุในอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น
ได้คุยกับคุณแม่หมวยนะคะ
คุณแม่หมวยอายุห้าสิบเจ็ดปีเองค่ะ
แม่ของนายพิชิตนาจันทร์หนึ่งในผู้เสียชีวิตนะคะ
เสียชีวิตพร้อมกับนายอภิชาติแล้วก็นายพงเทพ
กุศรำบ้านเมื่อสักครู่นี้นะคะ

เธอเล่าบอกว่าเธอมีลูกชายสามคนเหมือนกันเลย
คนโตคือนายสุรศักดิ์ไปทำงานที่อิสราเอลตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
คนกลางทำงานอยู่เกาหลีใต้ส่วนคนเล็กคือนายพิชิต

เพราะว่าอยากจะเอาเงินมาใช้หนี้สร้างบ้านให้แม่

ลูกคนโตไปช่วงตุลาคมปีหกห้า

แต่ห่างกันไม่ไกลนะคะห่างกันประมาณห้ากิโลเมตร
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยแม่จะได้คุยกับน้องคนเล็กมากกว่า

จะได้คุยก็เวลาที่ลูกคนโตมาหาน้องคนเล็ก
บอกเหตุอะไรเลยนะคะว่ามันจะมีสงครามใหญ่เกิดขึ้น
จนมารู้ข่าวจากเพื่อนร่วมงานของลูกชายคนเล็กอะค่ะ
ว่าลูกถูกยิงเสียชีวิตไปพร้อมกับลูกของคุณพ่อรำเภย

ส่วนลูกคนโตเนี่ยปลอดภัยอยู่ระหว่างประสานขอกลับเมืองไทย
แม่บอกแม่ใจสลายนะคะเสียลูกชายไปหนึ่งคน
กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยทุกครั้งที่หลับตาเนี่ย
หน้าของลูกชายคนเล็กที่ชื่อสดใสอะที่เขาชอบเรียกว่าสดใสอะ ครับ
มันก็จะลอยขึ้นมาอยู่ในความคิดอยู่เสมอนะคะ
แม่บอกว่าตอนนี้สิ่งที่แม่อยากได้ที่สุดก็คือ
แม่อยากได้ร่างของลูกแม่กลับมาประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ แม่ก็บอกลูกอันเอาอันอันร่างลูกชายมาให้แม่ที่เร็วที่สุดเนี่ยแม่อยากได้ลูกชาย
คือถ้าฟังจากรายงานสถานการณ์ของกระทรวงการต่างประเทศของไทยในวันนี้นะครับ
รบยังคงเกิดขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ส่วนการช่วยเหลือคนไทยตามจุดต่างต่างเนี่ย
ในการเข้าไปถึงด้วยเพราะเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ปิดแล้วมันยังเสี่ยงภัยอยู่ มีหนุ่มคนหนึ่งอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นแรงงานไทยอยู่ที่อิสราเอล เขาบอกเขาอยู่ห่างจากจุดโจมตีที่เป็นจุดสีแดง
แถวฉนวนกาซ่า ห่างแค่หนึ่งกิโลเมตร

ยังออกมาไม่ได้ เขาอยากออกมานะ โอ้โห
ก็ประสานขอความช่วยเหลือแจ้งอะไรไปตามช่องทางต่างแล้ว
แต่ยังไม่มีใครเข้ามาช่วยถึง

เขาบอกนี่ลูกที่เมืองไทยเนี่ยลูกเพิ่งคลอดเพิ่งหนึ่งเดือนเอง
ยังไม่ได้เห็นหน้าลูกเลย
อยากให้มาช่วยหน่อยวอนให้ออกมาช่วยไปอยู่ในที่ ปลอดภัยหน่อยก่อกิ่งไม้ด้วยกลวย

ระเบิดก็กลัวครับกลุ่มก่อการร้ายก็กลัว
ต้องเข้ามานอนเข้ามาหลบอยู่ในนี้ครับ

นอนที่นี่สองคืนแล้วครับ เสียงระเบิดทั้งเสียงปืน
นี่นะครับบรรยากาศในห้องนอน
ห้องนอนห้องนอนจำเป็นครับ
แสดงว่ายังมีแรงงานไทยที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ
ยังช่วยออกมาจากพื้นที่เสี่ยงภัยไม่ได้ทั้งหมดนะ

ที่บอกว่ามีประมาณ ห้าพัน คนใกล้ๆกับฉนวนกาซ่าเนี่ย
ยังยังออกไปไม่หมดนะครับ
เพื่อหน่วยงานที่ เกี่ยวข้อง แต่ท่าน คงจะทราบข้อมูลแล้วนั่นแหละนอนในแคมป์ก็ไม่กล้านอน
เพียงแต่ว่าจะประสานแล้วไปช่วยเหลือกันอย่างรวดเร็วได้ยังไง

นี่คือคุณแบงค์นะฮะชื่อจริงชื่อกฤษณชัยวิวัฒนาวิไล
อายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นชาวอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะฮะ

เขาถ่ายคลิปนี้ส่งมาให้เราดูนะท่านผู้ชมครับ
ประสานขอความช่วยเหลือมายังทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เขาถ่ายมานะคลิปนี้บอก
นี่คือสภาพความเป็นอยู่หลังเกิดเหตุโจมตีกัน
เขากับเพื่อนแรงงานคนไทยอีกยี่สิบหกคนนะฮะ

เอารังกระดาษเนี่ยมาปูนอนชั่วคราว
เพื่อรอความช่วยเหลือจากทางรัฐบาลไทย

หรือว่าจะเป็นทางการอิสราเอลก็แล้วแต่
ตอนถ่ายคลิปยังได้ยินเสียงปืนเสียงระเบิดดังอยู่เลยนะฮะ
คุณแบงค์บอกว่าตัวเขาเป็นคนจังหวัดน่าน
มาทำงานที่อิสราเอลได้แค่สามเดือน
ก็มาทำนี่แหละแปลงการเกษตรไล่การเกษตร
ทำหน้าที่ทั้งปลูกแล้วก็เก็บมะเขือเทศแล้วก็กะหล่ำด้วย
วันเกิดเหตุเนี่ยตรงกับวันหยุดของเขาพอดี

ได้ยินเสียงตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมันสั่นไปหมด

เนื่องจากกลุ่มฮามาส ได้โจมตีทางอากาศเข้ามายังอิสราเอล
มีคนตะโกนบอกให้ไปหลบกันในบังเกอร์
คุณแบงค์บอกผมก็รีบไปซ่อนตัวด้วย
ตอนนั้นยอมรับว่ายังไม่ รู้สึกกลัว เท่าไหร่ นอนในแคมป์ก็ไม่ กล้านอน
เพราะเขาก็บอกว่ามีการสู้รบกันอยู่ตลอดอยู่แล้วใช่ไหม ค่ะ

เพื่อนแรงงานไทยที่อยู่ที่อื่นเนี่ย
เขาก็เริ่มส่งคลิปให้ดูกัน
พบว่ามีกลุ่มฮามาสบุกแคมป์คนงานฮะ

ตอนนั้นคุณแบงค์บอกทีนี้ผมกลัวแล้ว
คิดว่าอยู่ในแคมป์ตรงนี้จะปลอดภัยหรือเปล่า
ก็เลยวิ่งไปหลบในสวนมะเขือเทศ
ไปนอนหมอบอยู่ใต้ต้นมะเขือเทศ
คุณแบงค์บอกหลายคนฟังอาจจะรู้สึกแบบ
ตลกหรือขำก็บอกเขาไม่ขำด้วยนะฮะ
ตอนนั้นไม่รู้จะไปหลบที่ไหนจริงฮะ

ไม่มีป่าไม่มีภูเขา
ไม่มีแบบอะไรนะป่าละเมาะข้างทางอะไรอย่างนี้ไม่มี

มันมีแต่แบบเป็นแปลงเกษตรกรรมไง

ที่แบบทั้งเป็นฟาร์มหรือว่าได้สัมปทานแล้วก็ทำเป็นพื้นที่การเกษตรอะไรอย่างนี้
เขาก็ไปหลบอยู่ที่ใต้ต้นมะเขือเทศ
นอนหมอบอยู่ในใจคิดถึงครอบครัว
ภาวนาขอให้รอดปลอดภัยได้กลับไปหาพ่อแม่หาครอบครัว
โดยเฉพาะลูกน้อยของเขาเพิ่งคลอดอายุไม่ถึงหนึ่งเดือนยังไม่เคยได้กอดเลย
เพราะเขามาทำงานเมื่อสามเดือนก่อนนี้เอง
ผมเพิ่งจะคลอดได้สามเดือน ไม่ใช่ยังไม่ครบเดือนเลยครับ อืมอืมก็ยังไม่ได้เห็นหน้าลูกเลย ยังเลยครับ คิดถึงแบบอยากกลับไป เพราะว่า
จังหวะนั้นที่ผมหนีคือ ผมคิดว่าผมจะไม่มีโอกาสกลับไปเห็นครอบ

ตอนนี้ ยี่สิบหก คนเนี่ยย้ายไปอยู่แคมป์คนงานที่ อยู่อีกแห่งหนึ่ง
แต่ก็ยังไม่ปลอดภัยนะ
เป็นแห่งที่อยู่ใกล้กับบ้านของนายจ้าง
ถามว่าแล้วนายจ้างของเขานายจ้างเนี่ย
ไปตั้งแต่สองวันแรกที่มีการโจมตีกันแล้ว

แล้วก็ส่งข้อความมาบอกหัวหน้าคนงานของเขา

แต่นี่ต้องหนีย้ายกันมาสองแคมป์แล้วนะฮะ
คุณแบงค์บอกกลุ่มแรงงานตอนนี้ดูแลกันเองนะฮะ

อาหารการกินก็ พอมีตุนไว้บ้าง สวัสดี ครับ

ช่วงกลางวันก็พอจะมีร้านเขาเปิดบ้าง

แต่ไม่มีใครกล้าออกจากที่พักกันเลย

ทุกวันนี้การพอตกดึกมายังไม่กล้านอน ได้ยินเสียงอะไรก็กลัวไปหมดผวาอยู่เรื่อยพี่ใช้ชีวิต ลำบาก จะไปไหนก็กลัว ขนาดตอนดึกเราปวดท้องอะไรยังไม่กล้าลุก อืม
มาเข้าห้องน้ำคือตอนนี้นายจ้างไม่อยู่แล้วนายจ้างหนีไปอยู่ที่อื่นครับ นี่คุณแบงก์ก็เลยส่งคลิป

ทีมข่าวของเราก็ช่วยประสานส่งต่อข้อมูล
ยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับ
คุณแบงค์บอกว่าตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุ
เขาก็ไม่ใช่ว่าไม่ติดต่อกับช่องทาง
ที่ว่าเขาแจ้งข่าวกันไว้นะ
ติดต่อขอความช่วยเหลือไปหลายหน่วยงาน
ได้รับคำตอบว่าให้รอก่อน
เขาอยู่กันยี่สิบหกคนตรงนี้เขาก็เข้าใจว่า
เอาละคงไม่ได้มีแค่กลุ่มพวกเขากลุ่มเดียว

ก็ได้แต่เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่จะถึงคิวของกลุ่มพวกเรา

หน่วยงานต่างเท่าที่เราจะทำได้ก็ประสานทุกทางนั่นแหละ
ถามไปยังคุณแบงค์ล่าสุดคุณแบงค์บอกว่ามีคนโทรมาบอกแล้วโทรมาแจ้งแล้ว
ผ่านล่ามอิสราเอลแล้วก็ผ่านมาทาง ล่ามที่พูดไทยได้ด้วยนะฮะของอิสราเอลเนี่ย
เขาบอกว่าให้เตรียมตัวเอาไว้เดี๋ยวจะพาอบพยพออกมา
ตอนนี้เขายี่สิบหกคนก็เลยเตรียมเก็บของรอไว้แล้ว
เดี๋ยวจะมีคนมาพาออกจากจุดพื้นที่อันตราย
ถ้าออกไปได้คุณแบงค์บอกผมขอกลับประเทศไทยเลย
ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดนานคุณแบงค์บอกผมขอกลับเลย
แม้จะมาได้แค่สามเดือน บางคนบอกยังไม่อยากกลับขอขอดูสถานการณ์ใช่ไหม
เพราะว่าเขาเสียค่าเดินทางค่าหัวอะไรมาเนี่ยยังใช้หนี้ไม่หมดเลย
แต่คุณแบงค์บอกผมมาสามเดือนแต่ผมกลับได้เลยเพราะว่าผมไม่ได้กู้หนี้ยืมสินมา
กลับไปบ้านเราดีกว่าทำงานอยู่บ้านอยู่กับครอบครัวดีกว่า
ขอให้ได้ออกมาในจุดปลอดภัยเร็วนะฮะ
คุณผู้ชมถามใจดูนะคะถ้าคุณผู้ชมเป็นผู้หญิงคนนี้เราต้องรู้สึกยังไง
คือผู้หญิงคนนี้กำลังแบบโทรศัพท์วีดีโอคอลคุยกับสามีอยู่อะค่ะ
ก็คุยกันปกติดีสักพักหนึ่งได้ยินเสียงดังตู้มระเบิดลง แล้วสามีก็วิ่ง แล้วลองดูภาพนะคะ

ล่ะ
เนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงคนนี้มันต้องรู้สึกยังไงคะ ที่วิ่งอยู่นั่นสามีนะคะ
วีดีโอคอลคุยกันอะสามีวิ่งแบบวิ่งหนีตายอะพี่อุ๋ย

สัญญาณภาพหายโอ้โหคือมันใจไม่ดีแล้วจริงอะค่ะ
ที่เธอโพสต์เอาไว้เธอเขียนว่าวิ่งแล่นนะแล่นหนีระเบิด
หนีระเบิดไม่ได้เล่นนะวิ่งแล่นนะวิ่งแบบอย่างรวดเร็ว ชีวิตอะ
คนโพสต์ก็คือผู้หญิงคนนี้ค่ะ เป็นภรรยาของแรงงานไทยที่อยู่ที่อิสราเอล ครับ
แฮชแท็กแรงงานไทยในอิสราเอลแฮชแท็กอุดรธานีแฮชแท็กวินาทีวิ่งหนีระเบิด
แฮชแท็กวีรบุรุษสุดที่รักแล้วก็เขียนไว้บอกว่าถ้าไม่ไหวก็กลับบ้านเราเถอะนะ
คือเธอบอกกำลังวีดีโอคอลถามสารทุกข์สุขดิบกับสามีที่ทำงานอยู่ในไร่
ตอนแรกมันก็ปกติดีไม่มีอะไรอยู่เสียงไซเรนก็ดังลั่นขึ้นมาบอกให้หนีระเบิด
สามีกับกลุ่มเพื่อนก็วิ่งหนีตายแบบไม่คิดชีวิตเลยนะคะ
เพื่อหาจุดหลบซ่อนในที่ปลอดภัย
เธอที่วีดีโอคอลอยู่ปลายสายน้ำตาก็ซึมจะแย่อยู่แล้วอะค่ะ
แล้วจังหวะที่ สัญญาณภาพตัดไปเหลือแต่สัญญาณเสียงอะ
โอ้โหเธอร้องไห้แบบเอามือกุมขมับอะค่ะ ครับ
คนเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะเข้าไปให้กำลังใจก็เยอะเหมือนกันนะคะ
ภาวนาบอกขอให้ปลอดภัยจนกระทั่งเธอเข้ามาตอบคอมเมนต์ค่ะ

เธอบอกว่ามีคนถามเธอไงว่าสัญญาณภาพตัดไปแล้วทำไมถึงไม่วางสาย
หรือทำไมไม่แบบนู่นนี่นั่นนู่นเธอบอกว่า
ก็สามีไม่ได้วางสายเธอก็ไม่วางอะ
เธอจะได้รู้ว่าสามียังอยู่รอดปลอดภัยดีไหม

ใครจะไปวางสายลงอะเหตุการณ์แบบนี้

เพียงแต่แค่สัญญาณภาพมันหายไปเฉยแล้วก็สัญญาณเสียงเนี่ย

เธอจะไม่ยอมวางจนกว่าจะรู้ว่าสามีปลอดภัยจริง

จนกว่าทั้งนั้นจะแบบสัญญาณมันตัดไปเองเรื่อย